จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า
สวดมนต์คำเช้า ถึงคราวระทมทน
โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน
หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ
ต่างคนเกิดแล้ว ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร
นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม
ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน
เชิญปวงเทวดาข้าไหว้วอน
ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา
นี่ปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวา

แสงที
เราก็มีพลังทุกจิตเดียว
เฮ้สงสันหรอก
นางเย็นที่ที่ต่างกัน
ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน
ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่
เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด
ขอบุญคุ้มไปชีวิตหน้า
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา
แสงเทียนบูชาจะดับพัน
แสงเทียนบูชาดับหลับ ไป
ทนทรมานมามากแล้ว